เรามาติดตามคดีใหญ่กันต่อนะฮะคดีที่ ชายชาวอเมริกันฆ่าภรรยาชาวไทย
แล้วก็ภรรยาท้องได้สองเดือนด้วยนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับ
ว่าชายชาวอเมริกันคนนี้ก็คือนายเจสัน
ท้ายที่สุดนั้นนายเจสันถูกจับแล้วก็รับสาภาพ
ว่าเขาแทงภรรยาของตัวเขาเองนะครับ
เมื่อวานนี้มีการคุมตัวนายเจสัน
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จังหวัดน่าน
เพราะว่าเหตุการณ์นั้นเกิดที่จังหวัดน่าน
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนายเจสันหนีไปกบดานอยู่ที่เชียงใหม่

แล้วก็ตำรวจภูทรภาคเขาก็ตามจับกลุ่มได้
เมื่อวานี้ทำแผนประกอบคำรับสาภาพจุดที่หนึ่ง

บ้านหลังนี้นายเจสันกับภรรยานะครับ
คือผู้ตายน้องส้มโอได้อาศัยอยู่ด้วยกัน
ทันทีที่นายเจสันลงจากรถ
คือแม่ของส้มโอที่รออยู่หน้าบ้านเนี่ย
ตะโกนด่าทอนายเจสัน
ซึ่งจริงนายเจสันก็ถือว่าเป็นลูกเขยนะครับ
แล้วก็แม่ของคนตายเนี่ยก็ขอให้ตำรวจนำตัวไปประหารนะครับ
แม่ของส้มโอยังได้วีดีโอคอลหาลูกสาวอีกคน
ซึ่งเป็นน้องสาวของส้มโอนะครับที่อยู่ต่างประเทศ
เพื่อให้ดูการทำแผนประกอบคำรับสาภาพของนายเจสันด้วย
โดยทั้งคู่บอกว่าสิ่งที่นายเจสันทำกับครอบครัวของพวกเธอนั้น

นายเจสันคือผู้ต้องหาคดีร้ายแรง

อย่าไปเชื่อฟังคำพูดของนายเจสัน

เจสันหนีคดีมาที่บ้านบ้านที่อเมริกา

สันไม่ไม่เคยเอาเงินมาปนเปลือพี่สาวหนู
เจสันเอาเงินมาซื้อของส่วนตัวซื้อโดรน
เจสันชอบเล่นโดรนซื้อโดรนหลายเครื่อง
เงินทุกอย่างไม่เคยเอามาให้พี่สาว

เจสันได้ทำการไต่ตองที่

เพราะว่าตอนที่พี่สาวหนูโทรมาเขาทะเลาะกันเรื่องจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ อืม

ก็เป็นช่วงเวลาที่ทางด้านน้องสาวผู้ตาย

เปิดเผยให้นักข่าวได้ฟังกันนะครับ
ตำรวจให้นายเจสันอธิบายขั้นตอน

ซึ่งการก่อเหตุเกิดขึ้นภายในห้องนอนภายในบ้านนี้นะครับ
ซึ่งนายเจสันอ้างว่าภรรยาคือนางส้มโอ

แล้วก็เงินที่ขายบ้านที่ต่างประเทศ
นายเจสันเคยทิ้งบ้านทิ้งอะไรที่อเมริกา

ขายไปหมดแล้วย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย
เพื่อจะร่วมหอลงกับนางสาวพิชพรหรือว่าน้องส้มโอเนี่ย
ปรากฏว่าเงินที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งหมดมันจะหมด
ก็เลยเกิดความเครียดแล้วก็ความหึงหวงด้วยนะครับ
เวลาเที่ยงคืนของวันที่สองพฤษภาคมทะเลาะกันหนัก
ก็เลยใช้มีดแทงเข้าที่อกซ้ายของภรรยา
ระหว่างที่ภรรยานอนหลับจนภรรยาเสียชีวิตนะครับ
ระหว่างที่ทำแผนในห้องนอนนั้นนายเจสันก็ร้องไห้โฮออกมา
คล้ายกับรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปนะครับ
นายเจสันสารภาพต่อนะครับว่าหลังจากที่แทงภรรยาแล้วนะครับ
เขาก็ขับรถกระบะออกจากบ้านไปซื้อถังขยะนะครับ
เมื่อถึงบ้านก็เข้าเก็บข้าวของภรรยาใส่ถุงดำนะครับ
แล้วก็ขนขึ้นรถจากนั้นเอาศพของภรรยา
ใส่ถังขยะสีเขียวขนขึ้นท้ายกระบะ
เหมือนกันเวลาตีหนึ่งจึงขับรถออกจากบ้าน
เพื่อตระเวนหาที่ทิ้งหลักฐานหรือว่าที่ทิ้งศพ

ระหว่างที่นายเจสันกำลังสาธิตการขับรถกระบะออกจากบ้าน
ทีมข่าวนะครับได้ถามถึงสาเหตุในการลงมือฆ่าภรรยาตัวเอง
และมีอะไรอยากจะขอโทษภรรยาผู้ตายไหม
นายเจสันได้หันมามองพร้อมกับพยักหน้าและบอกเป็นภาษาอังกฤษ
จากนั้นนายเจสันก็ร้องไห้โฮออกมา

Excuse me, do you apologize? ขอฟังหน่อยนะฮะ Jason, do you want to apologize? Excuse me, do you want to apologize? Yeah. You love.
You you can say you can I love her too much. กันกันออกไหมคะ อะ
เป็นประโยคสั้นที่นายเจสันตอบมานะครับ
อันนี้เป็นช่วงเวลาที่ทำแผนบนรถกระบะนะครับ
ว่าเอาศพไปทิ้งแล้วก็เอาข้าวของของภรรยา

ดังนั้นการทำแผนในขั้นต่อไป
ก็คือไปดูที่จุดทิ้งเสื้อผ้าของภรรยา
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สองที่เจ้าหน้าที่พาตัวนายเจสันไปทำแผนนะครับ
จุดนี้เป็นป่าบริมถนนไม่ไกลจากบ้านที่ก่อเหตุมากนักนะครับ

ตำรวจก็ตรวจสอบในพื้นที่
ดูเรียบร้อยแล้วล่ะทำแผนเรียบร้อยแล้ว

จุดที่ทิ้งฟูกเปื้อนเลือด
ฟูกเปื้อนเลือดอะไรต่างเหล่านี้มันเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะ

จุดนี้ห่างจากบ้านพักประมาณสักสิบห้ากิโลเมตร
เพราะว่าตอนแรกคุณแม่ก็สงสัยไง

จุดที่เอาถังขยะสีเขียวซึ่งข้างในบรรจุศพของภรรยาเนี่ย
เอามาทิ้งไว้ป่าข้างทางแบบนี้
แล้วก็เอากิ่งไม้อะไรต่างนานาเนี่ย
มาปิดทับมากลบไว้นะครับ

จุดที่ร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ที่นายเจสันมาซื้อถังขยะสีเขียวใบนี้ล่ะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งดำเนินคดีกับนายเจสันสองข้อหานะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ
ซึ่งนายเจสันจะต้องขึ้นสารดำเนินคดีในไทย
ก่อนจะส่งตัวไปดำเนินคดีต่อที่ต่างประเทศนะครับ
เพราะว่าเรื่องคดีของเขาเองในต่างประเทศก็มีเหมือนกัน
ใช่คือประวัติเขาก็ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราเนี่ยพอตรวจสอบประวัติว่า
เขาเคยมีเรื่องเกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายที่เมืองนอกด้วย
ดังนั้นนักข่าวของเราก็เลยส่งอีเมลค่ะ
ไปถามข้อมูลกับตำรวจที่เมืองมีดของสหรัฐอเมริกา
ว่าเนี่ยทางนั้นทราบหรือยัง
ว่านายเจสันเนี่ยนะมาก่อคดีที่เมืองไทยโดนจับด้วย
ซึ่งทางตำรวจที่สหรัฐเนี่ยนะคะตอบกลับมาบอกว่าทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว

นายเจสันเขาได้รับการประกันตัวในคดีทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ไม่ได้ไปรายงานตัวต่อตำรวจที่เมืองมีดที่สหรัฐ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยเลยนะคะ ครับ
ขณะที่ครอบครัวของผู้ตายนะครับ
ก็เดินทางมาเก็บข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตายที่บ้านเกิดเหตุ

หนึ่งในนั้นก็มีแมวที่ว่าชื่อกีกี้
ซึ่งแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือนางอนงตัญญาอายุห้าสิบสองปีบอกว่า
หลังจากนี้เธอก็จะนำเจ้ากิกกี้กลับไปดูเอาเอง
ไปเลี้ยงเองเพราะว่าเป็นลูกแมวที่ลูกสาวเนี่ยรักมาก

มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยมันจะไม่เจอแล้วนะ

จนถึงตอนนี้แม่บอกยังทำใจไม่ได้
รวมทั้งจะไม่ให้อภัยนายเจสันอย่างเด็ดขาด
เพราะสิ่งที่ทำกับลูกสาวของแม่เนี่ยโหดร้ายเกินไป
ส่วนกระแสข่าวว่าทางครอบครัวกดดันนายเจสันเรื่องเงินทองนั้น

แม่ยืนยันบอกว่าไม่เป็นความจริง
เพราะว่าทั้งคู่เช่าบ้านอยู่เป็นของตัวเอง

ก็มีเพียงแค่มาแวะเวียนเยี่ยมเยี่ยนกันเท่านั้น
ทีนี้นะคะแม่บอกว่าทราบจากลูกสาวนี่แหละว่านายเจสันใช้เงินฟุ่มเฟือย
คืออยากจะซื้ออะไรก็ต้องซื้อเลย

นี่ก็คือทางแม่นะคะได้ให้ข้อมูลมา
ส่วนเรื่องราวการใช้ชีวิตของนายเจสันกับส้มโอภรรยา
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตาย

โดยเพื่อนสนิทผู้ตายคือนางสาวแก้ว
คุณแก้วบอกว่านายเจสันรู้จักกับส้มโอตอนมาเที่ยวเมืองไทย
ที่ภูเก็ตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
แล้วก็มีการคบหาดูใจกัน
และจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปี หกสิบ นั่นแหละครับ
ซึ่งนายเจสันได้พาส้มโอไปเที่ยวอเมริกา
แล้วก็อยู่บ้านพักในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ
ก่อนหน้านี้นะฮะนายเจสันเคยมีภรรยาเป็นชาวอเมริกันอยู่แล้ว

แต่เลิกรากันไปแล้วกับภรรยาเก่านะครับ
แล้วก็นายเจสันเคยก่อคดีทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา

ซึ่งตัวของส้มโอเนี่ยก็รู้ดีนะ
เรื่องที่นายเจสันเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายอดีตภรรยานะครับ
และระหว่างที่ส้มโออาศัยอยู่ที่อเมริกาก็เคยถูกนายเจสันทำร้ายร่างกาย
โดยบีบคอแล้วก็เอาปืนเจาะหัวมาแล้ว
ซึ่งตอนนั้นก็เป็นคดีความถึงศาลด้วย
ทำให้นายเจสันถูกไล่ออกจากงาน

และตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองไทยกับส้มโอที่จังหวัดน่านนะครับ
เพื่อนของส้มโอบอกว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเงินเงินทอง

เลี้ยงส้มโอได้แต่เลี้ยงดูครอบครัวของน้องส้มโอได้ไม่ไหว
อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนของผู้ตายได้เปิดเผยออกมานะครับ
แต่ว่าจริงแล้วคดีนี้ถือว่าคลี่คลายไปแล้วนะครับ
เพราะว่าสามารถจับกลุ่มตัวได้ค้นหาศพจนเจอ

ที่เหลือก็คือเรื่องของบทลงโทษต่อไปนะครับ